ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูดาราหน้าใหม่ของวงการบันเทิงค่ะ

ที่บอกว่าหน้าใหม่เนี่ยเพราะว่าตอนนี้นะคะพี่แหม่มเขาขึ้นแท่นเป็นกูรูเรื่องของการศัลยกรรมความสวยความงามไปแล้ว
ถึงขั้นขนาดทำรายการไม่โง่นะคะซีสลง YouTube นะคะคุณนี่ค่ะลงทุนบินไปเกาหลีไปแก้หน้ามาสองรอบใช้เวลาพักฟื้นไปหกเดือนในที่สุดกลับมาตอนนี้เป๊ะเวอร์
แต่ว่างานนี้พี่แหม่มเขาออกตัวก่อนนะว่าเดี๋ยวเขาจะมี plan อีกก็คือจะไปทำบริเวณใต้ตาคือหลายๆคนก็สงสัยว่าอุ๊ยตกลงพี่แหม่มพี่ติดศัลยกรรมหรือเปล่าไม่ยอมเลิกหรือเปล่าทำไมถึงออกมาพูดเรื่องทำหน้าบ่อยๆรวมไปถึงเดี๋ยวอัปเดตเรื่องของเพื่อนซีแม่ชีกิ๊กด้วยนะคะจะ comeback เป็นต่อเมื่อไหร่ไปฟังเต็มๆชัดๆกันเลยจ้า หลายคนบอกว่า ติดศัลยกรรมไม่ใช่คือจริงๆอะเราตั้งใจจะแก้ทุกอย่างที่เราทำไปแล้วติดศัลยกรรมหรือเปล่า
รวมถึงใต้ตาแต่มันยังทำไม่ได้ต้องรอกกปีเพราะมันต้องกรีดซ้ำตรงนี้ใจหลายคนแบบประมาณแบบพอแล้วพอแบบเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เพราะว่ามันมีตัวอย่างให้เห็นเยอะไงว่าแบบไม่พอดีแล้วมันจะเลยอีกหนึ่งเรื่องอยากถามแม่ชีกิ๊กจะศึกแล้วจะมาร่วมเป็นต่อไหมคะเดือนสองเดือนนี้ก็มาแล้วอนุโมธนาที่มีข่าวว
ก็มีโอกาสได้เจอพี่แม่มสวยมากคือเหมือนว่าพี่แม่มเนี่ยไม่ได้ดูว่าสัญญากรรมเยอะนะแต่ว่าเหมือนว่าพี่แม่มในตอนสาวสาวหน้าตาแบบเนี้ยแล้วตอนเนี้ยก็ยังแบบเนี้ยอยู่คือยังคงเหมือนเดินถูกคือหน้าตาเนี้ยไม่ได้เปลี่ยนไปพี่แม่มบอกว่าเขารู้ว่าอะไรคือพอดีไม่พอดีอันเนี้ยทำแล้วก็ดีนะคือมัน